ส่วนเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านบันทึกภาพเอาไว้ได้เขายิงกัน ในร้านเลยนะคะเนี่ยคน เขาแตกตื่นกันใหญ่เลยคือเหมือนกับว่าคือคนที่เขายิงกันเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกัน เขาไปเที่ยวด้วยกันครับ อืม อา แต่เกิดเมาแล้วก็ไปจีบสาวโต๊ะข้างๆก็เลยทะเลาะ กันต่อยกันก่อนหน้าห้องน้ำสุดท้ายคนหนึ่งมีปืนชักปืนขึ้นมายิงเลย อา
เหตุการณ์เนี้ยมีคนเจ็บสองคนเจ็บสาหัสคนหนึ่งแต่ว่าล่าสุดทีมข่าวของเราไปคุยกับ

เหตุการณ์นี้นะคะนายธีรพัฒน์สุขสมกิจหรือนิกอายุยี่สิบห้า
ได้รับบาดเจ็บนะคะนายธีรพัฒน์คนนี้ถูกยิงที่ลำตัวเหนือหน้าท้อง
อาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม
ส่วนอีกคนนึง นายปุณพัฒน์กล้องพักดีสุขหรือตินอายุยี่สิบสามปี
ถูกยิงที่โคนขา คุณหมอที่โรงพยาบาลนครปฐมรักษาจนปลอดภัย
กลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วนะคะทั้งคู่ถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตร
คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปที่บ้านของในตินนะคะ
คนเจ็บที่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วก็กลับไปอยู่บ้านแล้วอะค่ะ

ช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา
เขาก็ชวนเพื่อนที่ชื่อว่านายชัชวานไซไกรกระอายุสามสิบเอ็ดปีหรือในเด้ง
ไปงานวันเกิดที่สถานบันเทิงแห่งนี้แล้วในเด้งคนนี้แหละ
เป็นคนก่อเหตุเป็นคนยิง
ตินเล่าให้ฟังว่าเขาชวนไปเที่ยวนะคะก็ขับรถเก๋งไปด้วยกัน
แต่พกปืนไปด้วยแต่เขาบอกว่าปืนเนี่ยนะวางเอาไว้ในรถ
พอไปถึงที่ร้านก็ไปนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนคนอื่นรวมแล้วสิบห้าคน
ในนี้เนี่ยก็มีนายธีรพัฒน์อีกคนนึงที่เจ็บนะคะนั่งอยู่ในโต๊ะด้วย
แต่ตัวในตินกับนายธิรพัฒน์เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็คือคืนที่เกิดเหตุ
เจอกันที่โต๊ะในที่เที่ยวอะนะครับพอร้านใกล้ปิด
ตินบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำปวดปัสสาวะก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ
พอเดินออกมาจากห้องน้ำพบว่า นายชัชวานกับนายธีรพัฒน์ที่ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ต่อยกันอยู่หน้าห้องน้ำ ตัวในตินก็เลยเข้าไปช่วยไปแยกทั้งคู่ออกจากกัน นี่ต่อยกันอยู่แล้วนี่
แต่ทั้งคู่ไม่ยอมแยกตัวเองก็เลยต่อยเข้าไปที่หน้าของนายธิรพัฒน์สองครั้ง
แล้วก็ล็อกตัวนายธีรพัฒน์เอาไว้จู่นายชัชวาน ยิงปืนใส่เลยค่ะ
ยิงใส่ที่กลางลำตัวสองนัดแต่ไปโดนตัวเขาด้วยที่ขาขวาจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็เลยมารู้ทีหลังว่าอ้าวปืนที่นายชัชวานยิงอะ
เป็นปืนของในตินเองที่ทิ้งเอาไว้ในรถนะคะเขามารถคันเดียวกันไง
เขาบอกว่าเขาทิ้งปืนเอาไว้ในรถก็ไม่รู้ว่านายชัชวานไปเอาปืนออกมาจากรถตอนไหน
มายิงใส่เนี่ย แสดงว่าแอบหยิบของเขามาสิเนี่ย
แล้วสาเหตุที่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะก็คาดว่าทั้งคู่เขาไม่ถูกกันเท่าไหร่
เจอกันครั้งแรกก็เลยทะเลาะกันยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไปจีบผู้หญิงโต๊ะข้างอะไร
ผมพยายามจะช่วยแยกแล้วแต่มัน ไม่ออกจริงๆอะ ผมก็ต้องเลือกคนคนหนึ่งอะ เริ่มคอมเมนต์ผมยังไม่รู้เลยว่าเริ่มคอมเมนต์อะไรกันตอนไหนเนี่ย แต่ ตอนที่ผมไปเข้าห้องน้ำผมเห็นเขาออกมาคุยอะไรกันไม่รู้แล้วผมเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ใช่ไหมผมก็เลยออกมาออกมาดูก่อน พอดูพอออกมายืนดูได้ ไม่ถึงสองวิอะเขาก็ ซัดกันแล้วผมต่อยเขาไปสองทีแล้วก็เสียงปืนก็ดังเลยปัง ปัง
โดนนัดสองครับนัดสองโดนที่โดนผมด้วย
ตอนนี้นะคะตำรวจสพเมืองนครปฐมเร่งจับตัวนายชัชวานนะคะ
ตั้งข้อหานักเลยล่ะค่ะพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตเตรียมออกหมายจับแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ